ช่วงนี้นะคะมีเรื่องเตือนภัยสังคมกันสักหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้อลวาดหนักจริงค่ะ
มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะคะ
เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสิน
แต่ท่านที่ไม่ได้อยู่ในท้องที่กาลสินก็ฟังไว้เถอะค่ะ
เพราะมิจฉาชีพไปทุกที่ที่มีทาง
ไปทุกที่ที่ได้ตังค์และได้ง่าย

มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะป้ายรถเนี่ยชายภูมิ
ระเวนไปถึงกาลสินค่ะไปหลอกชาวบ้าน
เป้าหมายเนี่ยหลอกผู้สูงอายุไปหลอกชาวบ้านให้จับสลาก
จับสลากเสร็จปุ๊บคุณคะสมมุติว่าชาวบ้านจับได้หม้อ
มูลค่าหม้อที่แท้จริงอาจจะร้อยสองร้อย
แต่กลับต้องเสียเงินหลักพันเพื่อแลกกับหม้อใบนั้นน่ะ
ลักษณะคือข่มขู่ด้วยนะบอกว่าไม่ได้จับแล้วต้องจ่ายเงิน
นี่ค่ะหม้อของกลางแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
ชาวบ้านเนี่ยถูกกลุ่มมิจฉาชีพขับรถออกตระเวนหาชาวบ้านที่อยู่อาศัยในระแวกนั้นตามไร่นา
แล้วก็ใช้กลอุบายหลอกให้ชาวบ้านจับสลากเพื่อลุ้นรับรางวัลชิ้นใหญ่
แต่ไม่มีตัวอย่างของรางวัลให้ดูนะพบว่ามีชาวบ้านหวังเสี่ยงดวงได้รางวัลใหญ่
แต่กลับได้ของรางวัลที่ไม่สมราคาไม่สมกับเงินที่จ่ายไป
หนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือคุณตาคำตาแสงการอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
เป็นชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพ
นี่ค่ะคุณตาท่านนี้นะคะบอกว่า ช่วงสายวันนี้คือเก้าธันวาคม
ขณะที่อยู่กระท่อมปลายนากับภรรยามีชายวัยกลางคน
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ขับรถกระบะอะดูดีๆฟังดีๆนะคะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้มมแปดหนึ่งศูนย์ชัยภูมิ
ขับมาหลอกชาวบ้านที่กาลสินเข้ามาคุณตาบอกว่าพูดจาหวานล้อมให้จับสลาก
พูดจาน่าเชื่อถือหวานล้อมให้จับสลาก
โดยบอกว่าวันนี้มีเงินรางวัลใหญ่มีรางวัลใหญ่มาให้จับ
คุณตาบอกว่าก็ลองเสี่ยงดูนะ ลองจับดูค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณตาจ่ายเงินไปห้าบาทเพื่อลุ้นสลากห้ารางวัลสลากละบาท
มันก็ถูกนะและถ้าโชคดีได้รถไถนา

ถูกไหมพอเปิดรางวัลแรกได้ผงซักผ้า
รางวัลที่สองผงซักผ้าอีก จนมาถึงสลากอันที่สาม สี่และห้า ค่ะ
ได้รางวัลเป็นหม้อหุงข้าวสองใบ
และรางวัลที่ห้าเตาอบไฟฟ้าหนึ่งเครื่อง อ่า
มันไม่จบแค่นั้นมิจฉาชีพแก๊งต้มตุ๋นบอกว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อแลกของรางวัลอีกกว่า
นี่ไงตอนแรกคุณตาบอกว่าก็ปฏิเสธไปนะ

จับแล้วต้องแลกเอาเงินมาต้องจ่ายเงิน

คุณตาบอกไม่มีเงินไม่มีเงินสดติดตัว
นู่นค่ะพาคุณตาขับรถกลับไปถึงบ้านคุณตา
ไปเอาเงินที่บ้านคุณตา

ห้อหุงข้าวมันจะกี่สิบบาทกี่ร้อยบาทกันเชียว

รถไถ รถไถไงนะ รถไถไง เขาให้เบิ่งใน
รูปบ่ครับเอารูปไหมบ้างบ่ บ่บ่

ค่าจับก็ว่าหลายบาทหรอกห้าบาท

มันเขาก็มีขอเสนอมาว่า อันยายต้องจกสลากเด้ยังสิอันนั่นวางสิ เอ้าสลากอีหยังสั่นนี่ยันเขาให้โชควางสิ มันสิมีรางวัลไง มีตู้เย็นมีอันของอันรถไถ มอเตอร์ไซค์โอ้ย ได้บิ๊กไบค์ได้แม่ โอ้โห คุณยายหวังบิ๊กไบค์อะ
และนอกจากนี้นะคะพูดถึงเรื่องรางวัลใหญ่
ไม่มีแม้กระทั่งรูปที่จะให้ดูเอ่ยออกมาเป็นคำพูดเฉย
เพียงลมปากแค่นั้นน่ะแต่คุณขาสังเกตไหมว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เป็นชาวบ้านที่เป็นผู้สูงอายุค่ะคือคนต่างจังหวัดเนี่ย
เฉพาะผู้สูงอายุท่านซื่อไงพูดจริงนะไม่ทันหรอกค่ะ
มิจฉาชีพพวกนี้นะคะทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเวอร์หมู่สองตำบลบัวบานบอกว่าเนี่ย
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านจึงประสานแจ้งไปยังตำรวจในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวผ่านทางไลน์เพื่อเตือนภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ระวังตัว
พร้อมฝากแจ้งเตือนชาวบ้านหากพบกลุ่มคนดังกล่าว
อย่าได้ไปคบค้าสมาคมด้วยและถ้าเกิดว่าหากพบอีก
ให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนหรือตำรวจทันทีค่ะ อืม
หลอกล่อไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไปเชื่อ
ทำเป็นจับสลากอะไรไปก่อนแล้วก็แจ้งแจ้งตำรวจ ตลบหลังเลยนะ